ท่านผู้ชมครับวันนี้มีพิธีชาปนกิจศพเด็กหญิงวัยแปดขวบที่ถูกในแหบ
ล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็ทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
พิธีศพของน้องเนี่ยนะฮะพิธีชำนักกิจศพมีขึ้นที่เมนในวัดประจำหมู่บ้านนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะฮะเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนจิตใจชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างมาก
รวมทั้งผู้คนที่ได้รับทราบข่าวด้วยนะครับวันนี้มีเจ้าหน้าที่จากทางราชการ
มีชาวบ้านในพื้นที่มีคุณครูมีเพื่อนนักเรียนของน้องมาร่วมงาน
แล้วก็แสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เพื่อนเพื่อนนักเรียนหลายคนก็มาช่วยกันเสิร์ฟน้ำนะฮะ
ดูแลผู้ที่มาร่วมพิธีนะครับเพื่อนเพื่อนของน้องบอกว่าเศร้ามากนะฮะ
ที่ต้องสูญเสียเพื่อนไป จากนี้ไปคงไม่ได้เล่นกันไม่ได้นั่งเรียนด้วยกันอีกแล้ว
อยากให้เพื่อนไปสู่พบภูมิที่ดีหากชาติหน้ามีจริงก็อยากให้เกิดมาเป็นเพื่อนกันอีก
พิธีชาปนกิจศพวันนี้คุณพ่อคุณแม่ของน้อง ได้นำตุ๊กตาสองตัวที่น้องรักมาก
แล้วก็นอนกอดทุกคืนเนี่ยรวมทั้งกระเป๋านักเรียนของน้องนะฮะ
ที่ใช้ไปโรงเรียนทุกวันข้าวของเครื่องใช้ต่างเนี่ยมาเผารวมไปกับพิธีด้วยนะครับ
ส่วนของชำรวยนะคะที่มอบให้กับแขกที่มาร่วมงานก็เป็นปากกาดินสอยังลบ
เพราะว่าน้องชอบวาดเขียนค่ะชอบคัดลายมือ
อย่างที่เคยบอกไปว่าน้องเคยได้รับรางวัลชนะเลิศการคัดลายมือของโรงเรียนด้วยนะคะ
ส่วนพรุ่งนี้จะมีพิธีเก็บอัฐิและประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศส่วนกุศลให้กับน้อง
ชาวบ้านหลายคนบอกว่าเหตุการณ์นี้เศร้าสลดจริง
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครอีกนะคะ
ส่วนผู้ต้องหาก็อยากจะให้ดำเนินคดีให้หนักที่สุด
นายอนุวัฒน์ผลจโปะหรือในแหบอายุยี่สิบสี่ปีผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
ตำรวจแจ้งสี่ข้อหาหนักนะคะพรากผู้เยาว์ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
พาเด็กไปเพื่อการอนาจารย์กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
คัดค้านการประกันตัวค่ะส่งตัวฝากขังศาลจังหวัดนครราชศรีมาแล้วนะคะ
ตำรวจจะสรุปสำนวนคดีส่งอัยการภายในสัปดาห์นี้ล่ะค่ะ